มาติดตามประเด็นร้อนที่ทนายตั้มเขาโพสต์เอาไว้นะครับบอกว่าสั่นสะเทือนไปทุกวงการเลยฮะ
สถาบันครอบครัวรวมไปถึงในวงการการเมืองด้วย
เพราะว่าคนที่ร้องเรียนเป็นฝ่ายชายอ้างว่าเมียของเขาเนี่ยมีชู้
แล้วชู้เป็นถึงอดีตรองนายกคนที่ใครก็รู้จักนะฮะ
แล้ววันนี้ก็มีความคืบหน้าด้วยก่อนที่พรุ่งนี้จะมีแถลงครับ
จากประเด็นนี้ครับคุณผู้ชมครับล่าสุดครับ
ภาพที่ถ่ายมาจากโทรศัพท์อีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ภาพนี้เป็นจุดเริ่มต้นของประเด็นร้อนครับ
ผู้ชายผู้หญิงถ่ายภาพคู่กันผู้ชายใส่เสื้อโปโลสีแดง

อาจจะจะดูหนุ่มหรือมีอายุคุณผู้ชมลองสังเกตดูก็แล้วกัน
ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะผมสีทองหน่อย
เขาบอกว่าเวลาจะดูอายุคนเดี๋ยวนี้ดูหน้าไม่ได้ไง

ดูตรงช่วงคอช่วงเหนียงตรงนั้นใช่ไหมครับ

ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะใส่เสื้อคลุมสีขาวแล้วก็มีเสื้อสีน้ำตาลด้านด้านในเนี่ยนะครับ
ภาพเหมือนกับซบอิงแอบกันอยู่แบบนี้ ค่ะ

โพสต์ภาพนี้ในเพจทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนครับ
แคปชั่นผัวช็อกเจอภาพเมียเป็นชู้

แล้วก็เล่ารายละเอียดครับบอกว่าคุณกอไก่
เป็นอักษรย่อนะ คุณกอไก่มาปรึกษาผมช่วงปีที่แล้วบอกว่า ภรรยามีท่าทีเปลี่ยนไป ค่ะ
กฏเจอภาพโป๊เปลือยของภรรยาช็อกกว่านั้นช็อกมากกว่าเจอภาพโป๊ของภรรยาคือ ถ่ายรูปคู่เปลือยด้วยกันกับคนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชาย แล้วคนคนนั้นเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี

อื้อหือ ทิ้งบอมลูกใหญ่เอาไว้แบบนี้ค่ะ
ชาวเน็ตไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับคือใต้ตาดำอีกแล้ว

นั่นสิครับเราก็อยากรู้ว่าเขาคือใคร
วันนี้ครับ ระเบิดลูกที่สองทนายตั้มโพสต์ เฟซบุ๊ก ครับ
บอกว่าคดีนี้มาปรึกษาผมตั้งแต่ปีที่แล้ว
ผมก็ทำเรื่องฟ้องหย่าภรรยา
ฟ้องชู้ที่เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ
ทีนี้มันมีแชทข้อความพี่มิ้วคุณผู้ชมดูแชทนี้ครับ
แชทนี้มีการพูดเรียกกันเมียและผัว
มีจ๊ะเมียจ๊ะผัวออกกำลังกายพักผ่อนเยอะนะจ๊ะ
ตั้งแต่เป็นโควิดมาเมียก็ป่วยหายตลอดเลยจ้ะ

เมียรักผัวว่างแล้วจะผัวรอเมียหายดีก่อนนะผัว
ก็เรียกเป็นผัวเป็นเมียกันตลอด
มีข้อความแชทแบบนี้ครับก็เลยยิ่งทำให้คนรู้สึกว่า
นี่คือต้องสัมพันธ์ลึกซึ้งกันขนาดไหน

เหตุผลที่ทำให้ทนายตั้มต้องนำเรื่องนี้มาตีแผ่
ให้สังคมได้รับทราบเพราะว่าอะไร
จะได้ป้องกันตัวเขาด้วยถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา
แล้วอยากให้คนในสังคมได้รู้พฤติกรรมของนักการเมืองคนดังกล่าวครับ

ทนายตั้มบอกว่าเสี่ยงนะเรื่องนี้
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมคงไม่สามารถทำอะไรให้ถูกใจทุกคนได้
ก็จะทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวัง
และพยายามให้กระทบกับพักการเมืองที่เกี่ยวข้องให้น้อยที่สุด
แต่ทุกคนจะได้รู้อย่างแน่นอนครับ
แชทเหล่านี้มันบีบหัวใจสำหรับคนที่เขาเป็นสามีตัวจริงเหมือนกันนะ
ถ้า เจอนะ แล้ว เห็นว่าภรรยาตัวเองคุยกับผู้ชายคนอื่นแบบนี้ใช่ไหมคะ?
แล้วบางข้อความที่ต้องเซ็นเซอร์มันอ่านออกอากาศไม่ได้
คืออ่านเป็นข้อความก็ไม่ได้ครับ
มีการเขียนตัวอักษรยอยักษ์ขึ้นมาตัวเดียวโดดๆแบบนี้

ไม่รู้เลยมาซะตัวเบอร์เริ่มเลยฮะ
ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เคยทิ้งระเบิดทิ้งบอมเอาไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
หรือก็แค่เป็นอารมณ์หนึ่งที่อยากจะโพสต์ยอยักษ์ขึ้นมาเฉยๆซะอย่างนั้น
ต่อมาครับเพจสายไหมต้องรอดดูข้อความที่เขาโพสต์หน่อย
รองนายกของพี่ทนายตั้มยืนยันไม่ใช่ลุงปอปลานะคะแต่เป็นลุง ตัววาย
เอาอีกแล้วคุณผู้ชม เราต้องทำงานกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
คำใบ้ต่างๆอ้าวอันนี้ก็คือโพสต์ของเพจสายไหมต้องรอดนะครับ
ทีมข่าวของเราลองโทรศัพท์หาอดีตรองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
ปรากฏว่าอดีตรองนายกคนนี้ครับไม่ให้สัมภาษณ์บอกสั้นแค่ว่า
อย่าพูดเลยหนูพอนะพอนะ จบแค่นี้นะข้อความประโยคนี้ครับที่เห็นหน้าจอ
แล้ววางสายไปเลย จบแค่นี้นะ อีกหนึ่งคนครับคนนี้เราได้คุยแล้วมีเสียงด้วย ค่ะ
ทนายเดชาครับไลฟ์เรื่องนี้เหมือนกับบอกใบ้เพิ่มเติมอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ
เดี๋ยวต้องลองฟังดูนะครับ ทนายเดชาใบ้เพิ่มเติมหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ใช่รองนายกรัฐมนตรียุคลุงตู่
จริงเนี่ยตัวเองพอจะรู้แล้วนะติดแค่ว่า มันยังพูดไม่ได้ครับ ลองฟังฮะ ค่ะ
ทนายตั้มเนี่ย ได้ข่าวว่าเป็นรองนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่ในรัฐบาล ลุงตู่นะเป็นรัฐบาลก่อนหน้านั้น ส่วนจะเป็น
รัฐบาลไหนก็ไปดูฮะมันไปดูชื่อรองนายกรัฐมนตรีตั้งแต่สมัยที่
แล้วไปดูไปดูใครนะ ดูหน้าตาดูสีผิวดูรูปร่างก็คงจะ
เดาได้ ผมก็พอจะทราบแต่บอกอะไรไม่ได้นะ อืมนี่ครับ
ดาคนดังต่างชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็น
กันเยอะแยะเลยครับลองดูความเห็นกันหน่อยนะฮะความเห็น
รองนายกพลังม้าจริงๆนี่ฮะอีกหนึ่งคนอันนี้ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาครับ
คุณกันจอมพลังครับบอกว่าสนุกละใกล้เลือกตั้งแล้วด้วย
ทนายตั้มก็เลยมาตอบว่าภาพเต็มมีแซ่บกว่านี้อีกครับ
คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ โอ้โหทนายตั้ม ค่ะ
รอฟังจากปากทนายตั้มพรุ่งนี้ครับแถลงข่าว เก้า มกราคม
แซ่บกว่านี้อีกเหรอครับเนี่ย โอ้โหรอดูเลย
คุณผู้ชมลองดูภาพนี้ไว้ดีดีนะคะเพราะว่ามีอดีตรองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
ตอบคำถามนักข่าวนะคะบอกอุ้ยคอผมไม่ได้เหี่ยวแบบนี้
เอาเหรอ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ล่าสุดนะคะทางพักเพื่อไทยหัวหน้าพักเขาออกมาบอกนะคะ
บอกว่าถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นคนในพัก
ก็คือยืนยันว่าจะเอาผิดแน่นอน
เพราะว่าคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยจะต้องมีจริยธรรมด้วย
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นใครรู้แค่ว่าเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี
ตามข้อมูลของทนายตั้มนะคะในแพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยค่ะ
บอกว่าที่ทนายตั้มออกมาเปิดเผยรายละเอียดแบบนี้
ก็เชื่อว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายพักการเมืองพักไหนหรอก
แล้วทีนี้เนี่ยนะคะยืนยันว่าถ้าเกี่ยวกับพักเพื่อไทย
จะไม่ปกป้องนะคะจะตั้งกรรมการสอบ
เพราะพฤติกรรมแบบนี้มันเสื่อมเสีย

เพราะมันเป็นเรื่องที่สังคมไม่ยอมรับ
นักข่าวถามว่าจะยกหูไปถามทนายตั้มเลยไหม

หัวหน้าพักเพื่อไทยจะถามทนายตั้มไหมว่าตกลงใคร
ที่ออกมาเปิดเผยว่าอดีตรองนายกกับใคร
แพทย์ชนนั่นบอกว่าไม่อะไม่ทำแบบนั้น
ทนายตั้มเปิดเผยมาขนาดนี้โอ้โหถ้าจะไปล็อบบี้เขา
มันทำไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้จริงๆเอาฟังเสียงนายแพทย์ชลน่านค่ะ ถ้าเปิดมาแล้วมันไม่เกี่ยวข้องใน ยุคปัจจุบันเลยเป็นอดีตเมื่อสิบปีก่อนนะครับ เขาไปดูข้อเท็จจริง
ตอนนั้นว่าจำเป็นจะต้องมีการสอบหรือไม่ เพราะการอำนาจหน้าที่ในการสอบขณะนี้เนี่ย มันก็ว่าไปตามข้อบังคับที่เรามีในขณะนี้นะครับกฎหมายฉบับนี้ชุดกรรมการบริหารชุดนี้ สมาชิกเราที่มีอยู่ นะครับ
เนื่องตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีอำนาจในการตั้งกรรมการไปสอบได้
แต่ถ้ามันนอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกขณะนี้ด้วย
แล้วเหตุการณ์มันเกิดในอดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ย
มันอาจจะไม่มีอำนาจที่จะไปสอบ
ตามตัวบทกฎหมายหรือตามข้อบังคับ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำให้ มันมีความชัดเจน
ในเมื่อทนายตั้มเป็นสมาชิกพรรคและคุณหมอในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยแบบจะมีหลังไมค์ไปไปคุยกันก่อนไหมจะได้เผื่อจะได้สบายอกสบายใจ

เรื่องนี้ต้องทำให้เป็นที่ประจักษ์ชัดเจน
ผมมีรูปแบบคณะกรรมการ

คือเขาเปิดมาถึงขนาดนี้เนี่ยหลังไมค์ไปอย่าเปิดนะ
ถ้ามันเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ทั้งเพื่อไทยและทนายตั้มตายด้วยกันหมด
ส่วนรองหัวหน้าพักเพื่อไทยค่ะนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร
เป็นสสมหาสารคามอะนะคะก็บอกว่าพอมีข่าวนี้ออกมาปุ๊บ
อดีตรองนายกรัฐมนตรีที่ยังมีชีวิตอยู่หกสิบเอ็ดคน
แต่ละคนอายุเจ็ดสิบอัพ
ปีก็อายุเยอะพอสมควรนะ
ทีนี้ก็รอทนายตั้มเปิดเผยก็แล้วกัน
แต่ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้จริงเอาไว้ไม่ได้
อย่างที่บอกนักการเมืองต้องมีจริยธรรมด้วยนะคะ
ยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าถ้าเป็นคนของพรรคเพื่อไทย
จะต้องถูกตรวจสอบแน่นอนจะไม่เอาผิดแน่นอน
เดี๋ยวลองฟังจะเอาผิดแน่นอนเดี๋ยวลองฟังเสียงค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ย ผมก็ได้รับโทรศัพท์จาก ท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ์อดีต หัวหน้าพรรคผมอะก็ท่าน
เคยเป็นรองนายกสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ผมก็บอกว่าโทรหาผมแต่เช้าเลยไอ้โจ้ไอ้คลิปเนี่ยมันเป็น
ไงมายังไง ผมก็เลยถามท่านว่าแล้วมันรูปท่านหรือเปล่าบอกไม่มี
ไม่เกี่ยวท่านยงยุทธท่านปฏิเสธเอง
นะถามว่าโทรมาหาผมก็บอกไม่มีไม่ใช่พี่แน่นอน
อ้าว เราไม่ได้พูดใช่ไหม
คุณยุทธพงศ์ท่านพูดแถลงออกมาแบบนี้
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกค่ะ
มีอดีตรองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
ยืนยันว่าไม่ใช่ผมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์

ดูคอเขากับดูคอผมสิ

คุณปลอบประสบบอกว่าคอผมเนี่ย
มันมีเหนียง มันยานด้วย ครับ ไหนลองขึ้นภาพเทียบกับภาพผู้ชายชุดแดงหน่อยสิ
มีลักษณะพิเศษด้วยไม่ใช่คอเดียวกันกับภาพผู้ชายเสื้อสีแดงแน่นอน
และคอมีสัญลักษณ์พิเศษเนี่ยเอ๊ะสัญลักษณ์อะไรยังไงเนี่ย
คุณผู้ชมสังเกตคอค่ะคุณปลอดประสบนะคะกับคอผู้ชายในภาพนะคะ
น้องคิง รีบดูใกล้ๆเลยใช่ไหม ผมพยายาม ภาพหน้าจอเนี่ย
ของคุณปลอดประสบเนี่ยภาพนิ่งตรงนี้คือเหมือนกับตรงตรงใต้คอจะมีสองเส้น
เนื้อที่หย่อนคล้อยแต่ว่าภาพในในจอด้านขวาสีแดงนั่นน่ะ
เออคอเขาจะมีความตึงๆกว่าหรือเปล่าไม่ แน่ใจ งั้น จุดสังเกตคือคอใช่ไหม
ไม่รู้ก็เขาบอกให้ตรวจสอบตรงนี้ฮะ ลองฟังเสียงคุณปลอดประสบ
ค่ะ บ้า ค่ะ จะบอกให้นะ
กลัวอยู่แล้วนะไม่ใช่หรอกคอผมนะคอผมเนี่ยนะค่ะ
มีสัญลักษณ์พิเศษมันเป็นเหนียงนะฮะแล้วเป็นเส้น อะไรล่ะ
เป็นเหนียงเป็นแบบย่นๆนะฮะ ไม่เกี่ยว คนละคอ ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยนะฮะผิวเขาคล้ำกับผม แล้วก็แล้วก็
แล้วก็ท่วมกับผม แล้วที่คอเขาเนี่ยนะฮะมันเป็น
มันยังตึงอะคอผมนี่เป็นเหนียง เป็นเหนียงเป็นยางไอ้เมีย อ๋อ
ท่านฟอร์ดเห็นดูดูรูป ผมเกิดมาผมก็ไม่เคยรู้จักผู้หญิง
อะไรนะที่มัน ผมทอง อะไรนะพร้อมอะไรย้อมผม เกิดมาก็ไม่เคยถ่ายรูป
กับผู้หญิงย้อมผม ค่ะท่านท่านปอพอพอคนมันโยงมาแบบนี้เนี่ย
ท่านที่บ้านท่านปอดตกใจไหมคะท่านปอด ผมไม่ผมไม่สนใจ
ไม่เกี่ยวว่าไม่ใช่ผมล้านเปอร์เซ็นต์ ปลอดประสบก็เลยบอกว่าผู้ชายในภาพเนี่ย
ดูท้วมกว่า ผิวคล้ำกว่าน่าจะเด็กกว่า
เพราะว่าคอย่นน้อยกว่า ใช่ เมื่อกี้ท่านพูดเองนะ
บอกว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
พรุ่งนี้ทนายตั้มจะแถลงรอติดตามนะครับ ในระหว่างนี้ผมพาไปดูปัญหาเพื่อนบ้านชวน ค่ะ